ข่าวไทยรัฐทีวีก็เกาะติดบรรยากาศอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับที่จะมีการเคลื่อนศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปติดตามบรรยากาศสดๆที่โรงพยาบาล
รามาธิบดีนะครับกับคุณทัศนัยโคตรทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่แต่เช้าแบบนี้เลยครับสวัสดีครับคุณทัศนัยครับ เชิญครับ สวัสดีผู้ประกาศข่าวทั้งสี่คนและคุณผู้ชมเช้าข่าวชัดโซเชียลครับ
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณหน้าห้องสุดท้ายหรือว่าห้องดับจิต
แผนกจิตเวชของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่มีการนำศพของคุณปอมาเก็บเอาไว้ที่นี่ครับ
หลังจากถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวานนี้
ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
วันนี้เราจะมาร่วมส่งศพของคุณปอ
เดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรำด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศสดณตอนนี้นะครับ
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ
ที่บริเวณหน้าห้องสุดท้ายหรือห้องดับจิตนั้น
ตอนนี้มีสื่อมวลชนจากทุกสำนักจำนวนมากครับ
ปักหลักรอทำข่าวในการส่งศพส่งร่างของคุณปอ
จากโรงพยาบาลรามาธิบดีกลับบ้านเกิดครับ
เช่นเดียวกันภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้
เป็นภาพของบรรดาแฟนคลับของคุณปอทฤษฎี
พระเอกหนุ่มนะครับที่รู้ข่าว
และต้องการจะมาร่วมส่งศพของคุณปอกลับบ้านเกิด
เช่นคุณยายคนนี้อายุแปดสิบปีครับ
บอกว่าชื่นชอบคุณปอทั้งเรื่องของการแสดงละครและอุปนิสัยส่วนตัวที่เป็นคนน่ารักสุภาพเรียบร้อย
ลาสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะครับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่าง
การที่เคยร่วมงานกันนะครับวัน
ตอนนี้กำลังอยู่ในห้องสุดท้ายเพื่อแต่งหน้าศพของคุณปออยู่ที่ด้านในห้องสุดท้ายหรือห้องดับจิตนะครับ และหลังจากนั้นในเวลา แปดนาฬิกาของวันนี้ครับ
นายประวิทย์มารินนท์ผู้บริหารไทยทีวีสีช่องสาม
รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในของพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
และไม่สามารถเดินทางไปร่วมรดน้ำศพได้ที่จังหวัดบุรีรำในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้
จะเดินทางเข้ามาที่บริเวณห้องสุดท้ายแห่งนี้เพื่อมารดน้ำศพของคุณปอทฤษฎี
เป็นการภายในครับก่อนจะมีการเคลื่อนศพออกมาจากห้องสุดท้ายเพื่อ
เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรำนะครับ ซึ่งการรดน้ำศพเป็นการภายในนี้
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพแต่อย่างใดนะครับ
และนี่คือภาพบริการล่าสุดที่บริเวณหน้าห้องสุดท้าย
หรือว่าห้องดับจิตที่โรงพยาบาลประมาธิบดี
หลังจากมีการเคลื่อนศพของคุณปอออกจากห้องสุดท้ายแล้ว

จะเดินทางตรงไปที่วัดกลางพระอารามหลวง
จังหวัดบุรีรำซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณปอครับ
หลังจากนั้นจะมีพิธีลดน้ำศพในเวลา สิบหก นาฬิกา
และจะมีการจัดงานชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ซึ่งจัดขึ้นหลังวันเกิดของคุณปอเพียงหนึ่งวันครับ
เนื่องจากว่าคุณปอนนั้นเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมครับ
และเนื่องจากว่าคุณปอนนั้นเป็นคนที่มีวินัยมีความน่ารัก
เป็นตัวตนที่บอกว่าเป็นพระเอกและมีจิตใจ
เป็นพระเอกอย่างแท้จริงเพราะว่าชอบช่วยเหลือเรื่องของงานสังคม
ทำให้วันนี้คาดว่าจะมีบรรดาแฟนคลับนั้นมารอส่งศพคุณปอกลับบ้านจำนวนมาก
รวมทั้งจะมีบางส่วนนั้นเดินทางไปร่วมงานที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่วัดกลางพระอารามหลวงด้วยนะครับ
ตอนนี้ทีมข่าวของเรายังคงปักหลักรออยู่ที่บริเวณหน้าห้องสุดท้ายหรือว่าห้องดับจิตที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
กว่าจะมีการเคลื่อนศพของคุณปอออกจากบริเวณห้องสุดท้ายกลับไปยังบ้านเกิดครับ
และเราจะติดตามบรรยากาศการเคลื่อนศพตลอดเส้นทางเพื่อส่งศพคุณปอไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ยังคงมีสื่อมวลชนทยอยเดินทางมาร่วมปักหลักรอทำข่าวในการส่งศพคุณปอกลับบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์จำนวนมากนะครับ
และสื่อมวลชนเองก็ยังคงปักหลักรออยู่ที่นี่
รวมทั้งแฟนคลับก็ทยอยเดินทางมาเพื่อรอส่งศพคุณปออย่างต่อเนื่องครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวในการร่วมส่งศพคุณปอจากโรงพยาบาลรามาธิบดีกลับบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์
ได้ตลอดในทุกช่วงข่าวกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ